อ่าทีนี้ช่วยหน่อยค่ะ ช่วยพี่คนนี้หน่อย
เขาจับงูจงอางไม่ได้สุดท้ายต้องตามกู้ภัยมาช่วยจับนะคะ
ยาวประมาณสามเมตรกู้ภัยบอกว่าผมก็จับไม่ได้ครับ
เพราะงูจงอางเนี่ยมันไม่สิ้นฤทธิสักที
มันเลื้อยไปเลื้อยมาต้องพาไปที่อู่ค่ะ
อู่ซ่อมรถให้เจ้าของอู่เนี่ยถอดซุ้มล้อรถมาให้
แล้วสุดท้ายไม่เจออีกค่ะหายไปไหนคะ
เสร็จแล้วคราวนี้ใช้เวลาในการไล่ล่างูจงอางยาวสามเมตรตัวนี้
กว่าห้าชั่วโมงเอ้าพี่แมวไปทำอะไรนะลงมาเร็ว
เดี๋ยวโดนงูจงอางเขมือบเขานะฮะ นี่แหละค่ะ
รถกระบะสี่ประตูทะเบียนกไก่ททเก้าเจ็ดสามห้าจันทบุรีคันนี้นะคะ
เอาไปที่อู่แบบนี้ไม่ได้ไปซ่อมนะคุณผู้ชม
เจ้าของอู่เนี่ยบอกว่าเจ้าของรถเอามาเพื่อให้ช่วยจับงูจงอางที่มุดเข้าไปนะคะ
ตอนแรกที่เอาไปเนี่ยพยายามส่องไฟฉายดูดูตรงไหนเนี่ย
ดูก็ดูแล้วงัดก็งัดแล้วตรงนู้นตรงนี้ก็ยังไม่เจอทำไงคะ
คราวนี้ต้องลื้อแล้วแหละถอดชิ้นส่วนล้อทั้งสองข้างแต่ก็ไม่เจออีก
คราวนี้ดูในห้องเครื่องเจอไหมก็ไม่เจออีกงูจงอางมันไปซ่อนอยู่ที่ไหนฮะ
คุณทายซิว่างูจงอางไปซ่อนอยู่ที่ไหน ไหนอะที่ปัดน้ำฝนเหรอ ถูกต้อง
ปัดน้ำฝนนั่นแหละก๊อฟเดี๋ยวมันโผล่ขึ้นมาดูนะยาวสามเมตร
นั่นไงนั่นไงนั่นไง ต้องลื้อไหมเนี่ย นั่นไงต้องถอดออกมาแบบนั้นนะคะ
เจ้าของรถก็คือคุณประสงค์สมสุดอายุหกสิบเอ็ดปีนะคะ
ท่านเล่าบอกว่าจอดรถอยู่ในสวนลำไยที่จันทบุรี
แล้วก็งูขนาดใหญ่เนี่ยมันเลื้อยเข้ามาที่ห้องเครื่องก็เลย
เอาล่ะฟังข่าวเขาบอกว่าอย่าไปจับเองต้องโทรแจ้งกู้ภัย
เขามีความเชี่ยวชาญและช่ำชองแกโทรแจ้งกู้ภัยเลย
ให้มาช่วยเหลือกู้ภัยมาถึงก็เปิดกระโปรงห้องเครื่องเลย
นะดูงูมันขดอยู่ในห้องเครื่องนั่นเอาออกมาแล้วออกมาแล้ว
เหลือเกิน งูมันมันไปอยู่ในห้องเครื่องตอนแรกนะคะ
แต่ขณะที่กำลังจับงูกู้ภัยบอกว่ามันมุดหนีเข้าไปอยู่ที่
ซุ้มรอรถไม่ยอมออกมากู้ภัยก็เลยขับรถที่มีงูอยู่ที่
ซุ้มล้อรถมาที่อูเพื่อถอดล้อรถแล้วก็คิดว่าจะจับงูได้ง่ายขึ้น
ไม่ง่ายอย่างที่คิดนะคะเพราะพอช่างถอดล้อรถออกมา
งูมันกลับเลื้อยไปที่ซุ้มล้ออีกฝั่งหนึ่ง อ่า
แล้วมันพอไปถอดซุ้มล้ออีกฝั่งหนึ่งงูมันเลื้อยหนีออกจ้ะ
ไปที่ช่องปัดน้ำฝนเลื้อยไปเลื้อยมา
เหนื่อยเลยคราวนี้ จับงูใช้เวลาห้าชั่วโมง
เออ นะฮะ ยาก ยากกว่าออสเตรเลียนี่ ค่ะ
อันนี้ใช้มือเปล่าเนอะเออมือเปล่านะครับ